ช่วงเย็นวันนี้ครับทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่องเจอกับฮ่องกงนะครับ
ซึ่งประกอบเปรมพักกองกลางจากการท่าเรือบอกว่าเคยท้อ
หลังจากเพื่อนจากชุดยูยี่สิบสามหลายคนพากันติดทีมชาติจนถึงปัจจุบัน
แต่ด้วยความพยายามและเชื่อมั่นว่าจะกลับมาได้นะครับ

ก็ต้องขอขอบคุณทุกโอกาสที่โค้ชมอบให้นะครับ
หวังว่าจะได้ลงเล่นในเกมกับฮ่องกง
เพื่อต่อยอดเป็น ยี่สิบสาม คนที่ได้ลุยศึกอาเซียนคลับ สองพันสิบ

ฟิลวัย ยี่สิบห้า ปีเคยมีรายชื่อกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เพียงครั้งเดียวนะครับ
คือเกมอุ่นเครื่องที่บุกชนะจีน ห้า ต่อ หนึ่ง
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนปี สองพันสิบ
รักษาการคุมทีมชั่วคราวครับ

ทำไมเพื่อนเราไปแล้วทำไมเรายังอยู่อยู่แค่นี้

แต่ก็ไม่ท้อครับก็ยังสู้เพื่อที่อยากจะกลับไปเล่นกับเพื่อนอีกครั้งครับ

ก็แบบมุ่งมั่นฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้แบบ
ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ

เราก็มาฝึกของตัวเองเพิ่มอะไรอย่างนี้

ก็ยังมีที่ต้องปรับอีกเยอะครับ
ก็น่าจะค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยครับ

ผู้เล่นทีมชาติไทยนัดอุ่นเครื่องกับฮ่องกงนะครับ
เรื่องของสถิติการพบกันของทีมชาติไทยกับฮ่องกงนะครับ

ไทยชนะ แปด ครั้ง ฮ่องกงชนะ สิบเอ็ด ครั้ง

แต่ไทยยิงได้มากกว่านะครับที่ สามสิบแปด ประตู
ส่วนฮ่องกงยิงได้ สามสิบสาม ประตู

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีครับ
วันอาทิตย์ที่สิบสี่ตุลาคมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยฮาไทยรัฐนากุล

เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ